ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ชายชาวไทยเนี่ยไปทะเลาะวิวาทกับชายชาวต่างชาติที่เป็นชาวโอมาน
ปรากฏว่าถึงขั้นชกต่อยทำร้ายร่างกายกันแล้วชาวไทยเนี่ยก็ถึงขั้นเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเพราะว่าเรื่องหึงห่วงนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้นะครับอ่า
อยู่ในซอยเย็นสบายตะบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ชายไทยเนี่ยชื่อนายรัชวีชมเสวกอายุสี่สิบห้าปีถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แฟนของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุยืนคุยอยู่กับชายชาวต่างชาติคนนี้ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ระหว่างนั้นนายรัชวีเมาอยู่เดินผ่านมาพอดีก็เลยหึงอธิบายแล้วว่าแค่คนรู้จักกันแต่นายรัชวีไม่ฟัง
เธอก็เดินหนีไป พอกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งพบว่านายรัชวีนอนคว่ำหน้ามีเลือดไหลนองพื้นแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ พบว่ายังมีคราบเลือดติดอยู่บนพื้นถนนนะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปนะครับก็ไปสอบถามกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
เขาเล่าว่าเมื่อคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดัง ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงเครื่องช็อตไฟฟ้า ดังนานอยู่สองสามนาที
พอออกไปดูเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นชายชาวไทยกับชาวต่างชาติที่เป็นชาวโอมานชื่อว่านายมูเนียดาวูด กำลังทะเลาะกันผลักกันไปผลักกันมา
แล้วก็เห็นชายไทยเนี่ยกำลังจะเดินกลับ แต่เดินเดินอยู่ ล้มคว่ำหน้าลงไปเลย นะฮะ ระหว่างนั้นผู้หญิงที่เป็นแฟนของผู้ชายไทยก็เดินออกมาเห็นพอดี อืมค่ะ
ก็ไปพลิกร่างของชายไทยที่คว่ำหน้าอยู่เนี่ยขึ้นมาพบว่ามีเลือดไหลนองไปหมด ส่วนนายมูเนียดาวูดชายชาวโอมานอ้างว่าชายชาวไทยเนี่ยจะมาทำร้ายเขาก่อน
ซึ่งสาเหตุของการทะเลาะกันก็เพราะว่านายรัชวีชายชาวไทยหึงแฟนสาวที่ไปยืนคุยกับชายชาวโอมานอยู่ ยืนยันว่านายรัชวีอันนี้คนเห็นเหตุการณ์นะ ยืนยันว่านายรัชวีไม่ได้เสียชีวิตเพราะถูกต่อย แต่เสียชีวิตเพราะถูกเครื่องช็อตไค่ะ ฟฟ้าช็อต
หนูอยู่ชั้นชั้นสี่ชั้นห้าหนูยังได้ยินเสียงเลยค่ะถ้าสังเกตดีดีจะเห็นรอยแดงแดงอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ของของของผู้ตายค่ะไม่ไม่ใช่เพราะโดนเตะจนตายหรอก
ส่วนนายมูเนียดาวูดนะครับก็ รู้จักแล้วก็เคยเห็นหน้านะฮะ
สำหรับคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่า เขาอยู่ประเทศไทยมานาน
นานจนพูดไทยได้และมีภรรยาเป็นคนไทย
บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นไกด์พาเที่ยวแต่สุดท้ายก็หลอกเอาเงินเขา
และที่สำคัญคือมีพฤติกรรมชอบนำเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ย

ค่ะ เขาเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตน้องหนูตอนที่น้องหนูกำลังจะก้าวขาขึ้นรถ
แบบไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ พวกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เหมือนเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกหรือไงไม่รู้อะเป็นคนปิ้นป้อน
เหมือนว่าแบบเป็นหลอกหลอกคนในชาติเดียวกันนะพี่แบบ
เหมือนหลอกเอาเงินเขาอย่างนี้เหมือนพาเขาไปเที่ยว
เพื่อนจากบ้านเขาน่ะไม่รู้ไม่เคยมาเที่ยวใช่ไหมคะ

ก็อยากสนิทแหละแต่ว่าหนูไม่อยากสนิทเพราะว่าหนูรู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีไงค่ะ
เหมือนเขาเคยมีคดีตอนนี้กำลังสู้คดีอยู่ทะเลาะกับแฟน
ค่ะแฟนแฟนแจ้งความตอนนี้กำลังสู้คดีที่ศาลอยู่ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์ช่อเซ้งภูมิกับการสพเมืองพัทยาบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งคืนวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดพบว่าทั้งคู่ทำร้ายร่างกายกัน
แล้วผู้ตายนี่ก็เมาสุราก็เลยล้มลง
หลังเกิดเหตุตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุจับตัวผู้ก่อเหตุได้
และพบว่ามีเครื่องช็อตไฟฟ้าอยู่ในตัวก็นำตัวไปสอบปากคำนะครับ
แล้วแจ้งข้อหาเบื้องต้นคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
และข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดโดยไม่สามารถแสดงหนังสือเดินทางได้
แต่ผู้ก่อเหตุปฏิเสธข้อหาแรกนะครับเรื่องการทำร้ายร่างกายโดยอ้างว่า
ไม่มีเจตนาทำให้เสียชีวิต เครื่องช็อตไฟฟ้าตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปพิสูจน์ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้นายรัชวีเสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งต้องรอผลการชนะสูตรศพของนายรัชวีที่ตอนนี้ส่งไปผ่าพิสูจน์
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ทีนี้จะรู้แล้วว่าเสียชีวิตเพราะอะไร ใช่ไหม ค่ะ อ่า